ไทยรัฐจอบประเด็นวันนี้จะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งจังหวัดลบบุรีนะครับ
จังหวัดลบบุรีเป็นจังหวัดในกลุ่มภาคกลางมีสอสอได้ถึงสี่ที่นั่งด้วยกัน
การเลือกตั้งสอสอครั้งนี้พักภูมิใจไทยและพักพลังประชารัฐ
ก็วาดหวังว่าจะมาขอแย่งชิงพื้นที่จากเจ้าของพื้นที่เดิมอย่างพักเพื่อไทยนะครับ
โอกาสของแต่ละพรรคจะมีมากน้อยขนาดไหน ติดตามจากรายงานครับ
สนามเลือกตั้งจังหวัดลบบุรีเที่ยวนี้ยังคงมีสี่เขตเช่นเดิม
หลายพักส่งผู้สมัครลงแข่งขันหวังช่วงชิงเก้าอี้
โดยการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทยเคยพลาดไปหนึ่งเขต
และพลิกกลับมาชนะทั้งสี่เขตคืนอีกครั้งในการเลือกตั้งปี สองพัน
และล่าสุดการเลือกตั้งครั้งนี้อดีตสอสอพักเพื่อไทย
ย้ายค่ายไปร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
ประกาศกล้าวสู้ศึกไม่ยอมลดราวาสอกให้กับคู่แข่ง
ทำให้สนามรบบุรีอุณหภูมิร้อนระอุขึ้นอีกครั้ง
เมืองเก่า มีประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรม ซึ่งเป็นจุดขาย
แต่ผมว่ายังไม่ได้รับการสนับสนุนเพียงพอ
ถ้าตรงนี้ ดึงสิ่งที่มันมีอยู่ที่ที่อื่นไม่มี
จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งทำเงินรายได้ที่สำคัญ
แล้วมันจะฟื้นเศรษฐกิจใจกลางเมือง
จะได้แข่งขันกับห้างต่างๆที่มาตั้งเยอะแยะไปหมดได้
พรรคพลังประชารัฐจะทำบัตรสวัสดิการให้เพิ่มสิทธิ์
และสำคัญมีคนตกหล่นก็จะเพิ่มคน
และต่อไปนี้ คนแก่ คนท้อง
พลังประชารัฐจะเพิ่มสิทธิ์ลงไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ถ้าอย่างนี้น่าเลือกไหมพรรคพลังประชารัฐพี่น้อง
เริ่มจากเขตที่หนึ่งจับตาไปที่นายพิชัยเกียรติวินัยสกุลพรรคเพื่อไทย
แชมป์เก่าที่ลงป้องกันเก้าอี้สอสอ
แต่คงประมาทคู่แข่งอย่างนางสาวผ่องศรีธารภูมิ
อดีตสสสุภาพสตรีที่มีฐานเสียงแน่นไม่ต่างกัน
ส่วนพักพลังประชารัฐส่งนายประทวนสุทธิอำนวยเดชลงชิงชัย
แม้จะเป็นสสหน้าใหม่แต่ความสามารถไม่เบา
เคยเป็นทั้งอุตสาหกรรมในหลายจังหวัดอดีตสวและสนชมาแล้ว
โดยเขตนี้มีคะแนนจากทหารและข้าราชการเป็นตัวชี้วัด
คะแนนโดนหารสามหรือจะเทไปทางไหนต้องติดตามจนโค้งสุดท้าย
เขตที่สองเมื่อนายสุชาติลายน้ำเงินพรรคเพื่อไทย
อดีตสสที่มีฐานเสียงเหนียวแน่นเคยเคลียร์อดีตสสเจ็ดสมัยตกเก้าอี้มาแล้ว
ครั้งนี้ต้องเจอคู่แข่งคนสำคัญจากพรรคพลังประชารัฐที่ส่งนางปวีณานินแย้มอดีตสจ.
ที่มีฐานเสียงจากนักการเมืองท้องถิ่นสนับสนุนเต็มที่
โดยมีนางสาวมันริกาจิรพันธ์วานิชจากพักภูมิใจไทยเป็นตัวยืน
หลังขอแก้มือทวงคืนเก้าอี้สสในเขตนี้กลับมาให้ได้
เขตที่สามนายอำนวยคลังผาอดีตสสและอดีตประธานวิปรัฐบาล
แชมป์เก่าจากพรรคเพื่อไทยที่มาครั้งนี้ประกาศสู้ในนามพรรคพลังประชารัฐ
แม้ที่ผ่านมาไม่เคยสอบตกแต่ต้องลุ้นกันว่าจะสามารถคว้าชัยชนะอีกครั้งหรือไม่
รอบนี้เจอคู่แข่งอย่างนายพหลวรปัญญาหลานชายของอดีตสสนิยมวรปัญญา
ที่ย้ายจากพรรคเพื่อไทยมาอยู่ภูมิใจไทย
ส่วนพรรคเพื่อไทยไม่น้อยหน้าส่งอดีตสสอย่างนายอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม
ที่มีฐานเสียงจากพักคอยสนับสนุน
ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ส่งนายพุทธหอมพิกุลขอแบ่งแต้มในเขตนี้
เขตที่สี่พรรคพลังประชารัฐส่งนายสุรเชษฐ์ชุ่มฤทธิ์สจลพบุรีที่ขยันลงพื้นที่
ลงชนกับนายเกียรติเหลืองขจรวิทย์แชมป์เก่าจากพรรคภูมิใจไทย
และนายสนั่นพรมสุขพรรคเพื่อไทยต่างมีดีกรีไม่ธรรมดา
ขณะที่ประชาธิปัตย์ส่งยองลูกหยีหรือนายจงรวยสมจิตรนา
ตลกชื่อดังวัดใจชาวลบบุรี
สุดท้ายตัวแปรนอกจากพลังสีเขียวแล้ว
ยังมีเรื่องกระสุนดินดำของแต่ละพักเข้ามาเป็นตัวตัดสินด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน